ไปดูนกกระตั้วแสนรู้
พอเปิดเพลงปั๊บเต้นปุ๊บเลยครับ
คือขออภัยที่ต้องหัวเราะก่อน
เพราะมันดูน่ารักน่าเอ็นดู

เปิดเพลงปั๊บมันเต้นเห็นไหมมันโยกโยก

แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะมันเป็นพฤติกรรมการเต้นจริงหรือเปล่า

คือแต่มันร้องเสียงเจ้าอย่างนี้
หลายคนเขาก็มองไปในทางน่ารักน่าเอ็นดู

ห้าปีแล้วเหรอ อายุยืนเนาะ
อยู่ในบ้านของคุณจอย
คุณจอยเนี่ยบ้านอยู่แถวนี้ฮะ

เป็นนกที่มีนิสัยร่าเริงเจ้าของเขาบอกเองนะ

แล้วยิ่งเปิดเพลงนะ
โดยเฉพาะเพลงเตางอยของพี่จิน

โอ้โหมันออกสเต็ปเมามันเลย มันโยกระเบิดเถิดเทิงเลย
เรียกได้ว่าแสนรู้จริงเจ้าของเขาว่างั้น
เธอบอกนะว่าเธอไม่เคยพบเห็นนกตัวไหน

เต่าง้อยเต่าง้อยเต่าง้อย
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นบ้านเขาอยู่แถวสุรินทร์อยากไปดูความน่ารักแสนรู้ของมันเนี่ย